แต่ว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นเองก็ได้มีการออกกฎข้อบังคับต่าง
เพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้เล่นด้วยค่ะ
ซึ่งบรรดาแฟนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยเกมนี้
ก็พากันออกมาจับโปเกมอนตามท้องถนนในกรุงโตเกียว

ซึ่งการเปิดตัวโปเกมอนโกที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้
ถือว่าเป็นการร่วมมือกับแมคโดนัล
ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนทางด้านสถานที่รายแรก
เพราะว่าแมคโดนัลเห็นถึงศักยภาพในการขยาย
แล้วก็ต่อยอดฐานรายได้ที่จะเพิ่มภูมิมากขึ้นในอนาคต
จากการเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานโปเกมอนโก
ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ
แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดครั้งนี้
เปิดเผยรายละเอียดถึงสาขาที่จะใช้เป็นสนามแข่งขันโปเกมอนโก

แมคโดนัลราว สี่ร้อย แห่งจากทั้งหมด สองพันเก้าร้อย แห่งในญี่ปุ่น
ก็จะถูกวางให้เป็นสนามต่อสู้ของบรรดาคอเกม
ที่จะไล่จับตัวโปเกมอนผ่านสมาร์ทโฟนของพวกเขา
แล้วก็เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีการศึกษาให้เห็น
เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากว่ามีผู้เล่นโปเกมอนโก
ประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนแล้วก็อุบัติเหตุอื่น
เนื่องจากว่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะหลังจากที่โปเกมอนเปิดให้ดาวน์โหลด
แล้วก็ใช้งานที่ญี่ปุ่นได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง
ปรากฏว่ามีรายงานว่านักศึกษาตกบันได
ขณะที่กำลังเล่นเกมทางรัฐบาลญี่ปุ่นเอง
ก็เลยมีการออกกฎข้อบังคับมาเก้าข้อ
ที่นำเสนอในรูปแบบการ์ตูนให้ผู้เล่นได้นำไปปฏิบัติ
เพื่อความปลอดภัยของผู้เล่นเองค่ะ
โปแกมอนโกนะคะได้เปิดตัวให้ผู้เล่นในออสเตรเลีย
นิวซีแลนด์แล้วก็สหรัฐอเมริกาได้ดาวน์โหลดไปเล่น
ตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา
จนถึงขณะนี้ก็เกิดเป็นกระแสนิยมไปประเทศต่าง
มากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ